เพราะว่าเราขอไปสืบสอมาจากหมวยแซ่บ
แห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรานะคะ

ซึ่งตอนนั้นก็เป็นข่าวคึกโครมกันซะละเกินนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาคือใครกันนั่นเองนะคะ
อักษรยอดที่บอกว่าพระเอกสามีแห่งชาติ
โสดสะกิดติดง่ายยังไงคะเชอรี่
โอ้โหยิ่งกว่าเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายนะคุณเนี่ยคือ

แต่พอรู้ว่านางร้ายคนนี้มีแฟนแล้วรักมากด้วย
ไม่เล่นด้วยนะไม่เคลิ้มใส่พระเอกแน่นอน

คุณพระเอกตัวดีก็ปลดล็อกกลับมาคุยต่อ

ค่ะแล้วโอ้ เดามากมาย คนก็เดากัน หวยก็ไปออกอยู่ที่ คนนี้เหมือนเดิม พี่โป๊ปธนวัลนั่นเองนะคะ ส่วนนางร้ายมอเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเม พี่โป๊ปของเรานั่นเองนะคะ

แล้วนางเคยมีแฟนเป็นนักบินนะ แต่ว่าไปมา โสดนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะมีประเด็นใหม่งอกออกมานะคะวงการบันเทิงของเรา เลิกกันไปแล้ว
เขาบอกว่านางร้ายเปลี่ยนอักษรไปแล้วค่ะจากมนะคะ
ไม่ใช่มอม้า ตัวหลอก ขยับเป็นอ
เพราะว่าล่าสุดจากงานเมื่อวานที่จำได้ไหมคุณเจนนี่ที่สับขาหลอกอะค่ะ เขาไปงานคุณหลวง ค่ะ
คุณหลวงนี่คือเขาเหมือนเป็นแฟนเก่าของคุณไอซ์อภิษดาเซ็กซี่นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ไอซ์สดแล้วนะคะล้างลากันแล้วนะคะกับแฟนที่หนุ่มคบมาเกือบ หกเจ็ด ปีนะคะ
ซึ่งประเด็นเนี่ยก็ไม่รู้ใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคะเพราะว่าเย็นนี้ค่ะ

คือฮอตมากในวงการฮิปพอปด้วยนะแล้วก็หุ่นเขาก็แซ่บด้วย
แล้วยิ่งถ้ามารู้ข่าวว่าโสดแล้วไม่ได้เป็นขวัญใจพี่หลวงแล้วตอนนี้นะคะ

ไม่ได้เล็กหาเลยจอจานบ้าง